อีกเรื่องหนึ่ง นี่ก็เป็นข่าวดังทางวงการส่งณขณะนี้ ค่ะ

แล้วสังคมกำลังรอกันอยู่ว่าความจริงจะเป็นอย่างไร

คือมีอดีตโยมอุปถากของพระครูบารูปหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่น
ชาวบ้านนับถือศรัทธาเรียกครูบา

สามสิบได้นะฮะเป็นพระหนุ่มอยู่นะฮะก็บวชมาหลายพรรษาอยู่พอสมควรนะครับ
คือโยมอุปถาคที่เป็นอดีตโยมอุปถาคของครูบารูปนี้เนี่ยเขาเป็นสาวหล่อชื่ออีคิว
ค่ะ นะฮะตามเรื่องราวก็คือมีผู้ชายคนหนึ่งชื่อเจน อืม
ติดต่อมาทางข้อคงข้อความทางเฟซบุ๊ก ทางโซเชียล
บอกนี่ผมติดต่อกับครูบาท่านไม่ได้เลยอยู่ดีดีท่านบล็อกผมหมดเลย อืม
คุณนิคิวก็ถามว่าทำไมล่ะจะติดต่อครูบาท่านเรื่องอะไร
ตอนนั้นยังเป็นโยมอุปถากอยู่นะ หนุ่มเจนคนนี้ก็บอกว่า ใช่ค่ะ
ก็ผมเป็นแฟนกับครูบา อยู่กันมาสองปี จะขอเงิน อืม
มีอะไรกันด้วยผู้ชายกับผู้ชาย อืมบอกครูบาส่งเสียดูแลเขาด้วยทุกอย่างเลยนะ
ไหนมีหลักฐานไหม นี่เจนก็เลยส่งไอ้ภาพลับเฉพาะอะไรต่าง นี่ไง
นานามาให้ดู อิ๊กคิวก็เลยไปถามครูบา ว่าจริงไหม
อีคคิวอ้างว่าครูบายอมรับว่าจริงแต่ขอโอกาสแก้ตัว อืมค่ะ
อีคิวก็เลยบอกถ้าอย่างนั้นท่านต้องไปอยู่ในถ้ำสักเดือนหนึ่ง
ถือศิลป์ภาวนากลับตัวกลับใจสมัยนะฮะแต่ครูบาไม่ทำอย่างนั้น
บอกให้ไปปิดเฟซบุ๊กก็ไปเปิดใหม่ไปคบผู้ชายใหม่อีกสี่คน
อันนี้คำกล่าวอ้างของอีคคิวทั้งนั้นเลยนะครับ แล้ว เห็นว่ามีเรื่องการเอาเงินของวัด
เงินที่ญาติโยมมาทำบุญ เอาไปเปย์ให้กับชายหนุ่มต่างอีก
เงินวัดนี่หายสร้างวิหารก็หลังคงหลังคาก็ไม่เสร็จ
ก็เลยเอาเรื่องนี้เนี่ยมาเปิดเผยผ่านสื่อมวลชน
ทีนี้ก็เลยเป็นข่าวขึ้นมาแต่ครูบาท่านเองท่านยังไม่ได้ออกมาชี้แจงอะไรนะฮะ
สำหรับครูบาที่ถูกพาดพิงนะฮะ สื่อก็พยายามตามหาทุกวันก็ยังไม่เจอเหมือนกัน
แต่มีลูกศิษย์ที่เขาเคารพนับถือศรัทธาเขาก็ไม่เชื่อนะฮะ
รายละเอียดปลีกย่อยท่านก็ตามกันมาหลายวันแล้วล่าสุดวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเรา ยังลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้อยู่ที่ขอนแก่นนะฮะ
ได้ไปคุยกับ แม่บุญธรรมของครูบารูปนี้นะฮะ คือนางสมพิษโพพัฒนะนะครับ
แม่บุญธรรมของครูบาเนี่ยนี่ฮะวันนี้ถึงกับปาดน้ำตาร้องไห้
เล่าให้กับแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเราฟัง พร้อมกับบอกว่าตอนนี้พระลูกชายเนี่ย ค่ะ
คือครูบาเนี่ยกำลังเจอกับมรสุมชีวิต
ก่อนหน้านี้เคยเตือนพระไปแล้วว่าให้ระวังให้ดีนะ
โดยเฉพาะลูกศิษย์ใกล้ตัวอย่างอิ๊กคิวกับบุ๋ม
อันนี้แม่ บุญธรรมเขาอ้างนะ อืม ค่ะ
คิวกับบุ๋มเนี่ยจะมาหาผลประโยชน์กับพระนะแต่ครูบาก็ไม่เชื่อ
ไม่ยอมพูดไม่ยอมเปิดเผยสุดท้ายแล้วมันก็มีเรื่องราววุ่นวาย
เกิดขึ้นจนได้ ถามว่าณขณะนี้ ครูบาอยู่ที่ไหน แม่บุญธรรม
ของครูบาบอกว่านี่ครูบาส่งข้อความมาหาบอกว่าไม่ต้อง
เป็นห่วง ตอนนี้อยู่ที่นี่นะ อยู่ที่ไหนเหรอ คืออยู่ในศาลา
กลางน้ำแห่งหนึ่งจำวัดอยู่ที่นั่น พร้อมกับบอกว่าดินมัน
ร้อนเลยต้องมาอยู่ใกล้น้ำสักหน่อย
ครูบาอยู่ในสายตาแม่ตลอดทำไมมันมีเรื่องแบบนี้สอง
คนนี้ที่เข้ามาเนี่ยแม่บอกว่าเขาเป็นใครมาจากไหน
ทำไมต้องไว้ใจให้เขาอยู่วัดแม่ก็พูดอยู่เสียใจนะ
เมื่อวานนี้ส่งอีโมจิมาหาแม่ทั้งวันแม่ก็ร้องไห้ทั้ง
วันนะว่าอยู่ไหนลูกตอนนี้แกก็ถ่ายรูปให้เห็นว่าแกอยู่
อยู่ที่ไหนเขาไม่ให้บอกแม่ก็ไม่รู้ในความรู้สึกของ
คนเป็นแม่มันคิดนะ ยายยายอยู่ด้วยกันบ้านเนี่ยไม่
ใช่รวยถ้าครูบา จริงเนี่ยเขามาสร้างหมดแล้วแม่ไม่
อยากให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจริงนะ ไม่อยากให้พูดจริง
สงสารเด็กคนทำมันทำได้ยังไงมันใจดำอมหิตจริง
แม่ก็คิดว่ามันเป็นคนคนหนึ่ง คือแม่เนี่ยแม่บุญ
ธรรมนะของครูบา มองว่ามันเป็นเรื่องการขัดผลประโยชน์ แล้วก็เอ่ย
ชื่อบุคคลออกมาค่ะส่วนเรื่องที่ว่าแหม่ครูบาพระลูกชายเนี่ย
ไป ยักยอกเงินที่ญาติโยมเอามาถวายให้สร้างวิหารสร้าง
วัด แม่บอกไปดูสิที่บ้านเนี่ยถ้ายักยอกเงินจริงเนี่ย บ้านนี่โอ้โห มัน
ไม่ใช่ว่าบ้านใหญ่โตอะไรเลยไม่ได้ร่ำรวยอะไรเลย คงต้องรวยแล้ว
ล่ะเออ นี่คุณแซคนัทวินก็เลยไปดูเลยนะฮะบ้านของครูบานะครับ
ในพื้นที่บ้านหนองก้านเหลืองอำเภอมันจาคีรีจังหวัดขอนแก่น

ครอบครัวของครูบาก็พาเข้ามาดูนะฮะทั้งนอกบ้านในบ้าน
ก็จะมีรูปของครูบาติดอยู่ตามฝาผนังต่าง
แล้วก็มีชาวบ้านนะฮะบอกว่าถ้าเกิดครูบามีเรื่องเงินเงินทองทองจริง
ยักยอกเงินของญาติโยมจริงบ้านคงไม่เป็นสภาพแบบนี้มั้ง
นี่คือบ้านที่ครูบาอยู่อาศัยมาตั้งแต่เด็ก
แม่ของครูบา เสียชีวิตไปเมื่อสองปีที่แล้ว
แต่ก็มีแม่บุญธรรมที่คอยดูแลอยู่ตั้งแต่เล็กเหมือนกัน
ชาวบ้านบอกว่าเสียใจมากกับข่าวที่เกิดขึ้นแล้วก็สงสารครูบามาก
เพราะความจริงชีวิตครูบาน่าสงสารตั้งแต่เด็กแล้วนะฮะ
แล้วก็เอารูปมาให้คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเราดู
บอกว่าแม่ของครูบาเนี่ยมีลูกตอนอายุเยอะแล้ว
ตอนเด็กครูบาเนี่ยเป็นคนเงียบไม่ค่อยพูด
แต่ก็น่ารักน่าเอ็นดูเป็นเด็กดีชอบเรื่องธรรมธรรโม
อายุแค่หกขวบเนี่ยเอาดินมาปั้นเป็นรูปพระ
แล้วบอกให้เพื่อนเนี่ยมากราบไหว้
จากนั้นครอบครัวของครูบาก็พาไปดูวัดโนนศิลานะครับ
ซึ่งเป็นวัดที่ครูบามาวิ่งเล่นเป็นประจำตั้งแต่เด็ก

วัดแห่งนี้ครูบาสร้างพระถวายด้วย
มีศรัทธาจากลูกศิษย์ลูกหามาร่วมบุญกันเยอะ

ยังเตรียมจะทำพิธีฉลองในสงครานที่จะถึงนี้
พอมีข่าวแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่า
จะได้มีงานฉลองพระหรือเปล่าที่ครูบามาสร้างถวายวัดเอาไว้
ส่วนในกุฏิของครูบา ก็มีรูปของครูบาเนี่ย
ติดอยู่เต็มไปหมดเลยนะฮะ
ทีนี้มันมีประเด็นเรื่องทองคำที่เอาไปทำพระใช่ไหมคะ
พระทองคำหกสิบสี่องค์น้ำหนักหนึ่งร้อยแปดสิบแปดบาท
มูลค่าเนี่ยถ้าเอาจากราคาทองคำนะวันนี้นะคะ
มันคือ ห้าล้านหกแสนเก้าหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท
ประเด็นนี้เนี่ยเขาก็ถามกันว่าพระหกสิบสี่องค์นั้นอยู่ไหน

ก็เลยเดินทางไปที่พำนักสงฆ์ที่อำเภอมันจาคีรีจังหวัดขอนแก่น
ไปคุยกับคุณรัชพลพี่ชายของครูบานะคะ
คือพี่ชายครูบาบอกว่าขอไม่ให้สัมภาษณ์ประเด็นนี้
เพราะอาจจะกระทบกับการสอบสวนและคดีความถ้าหากว่ามีการดำเนินคดี
แต่ยืนยันไว้ตรงนี้ได้อย่างหนึ่งว่าพระทองคำอยู่ในตู้เซฟของครูบา
ต้องรอให้ครูบามาเปิดเองไม่ได้หายไปไหน
คือเรื่องนี้เนี่ยทางฝั่งคนที่เขาออกมาเปิดเผยเรื่องของครูบาเนี่ยเขาบอกว่ามันหายไป

เขาตั้งข้อสังเกตว่ามันหายไปไหนนอกจากเรื่องราวเรื่องคบกับผู้ชาย
หรือว่าเรื่องที่คนที่ชื่อเจนออกมาเปิดเผยเรื่องเงินเรื่องทองกัน
เคยคบหาอยู่ด้วยกันอะไร ต่างนานา ค่ะ

ที่เคยส่งภาพอวัยวะเพศของตัวเองให้กับครูบา

แต่คิดว่าน่าจะเป็นหลังจากนายเจน

ปลดบล็อกเฟสปลดบล็อกแชทให้หน่อย

ผมน่าจะคุยกับครูบาหลังจากเจน

ไม่ได้คุยเชิงความสัมพันธ์ลึกซึ้ง

แล้วได้ยินว่าครูบาชอบผู้ชาย

แต่ครูบาก็จะชวนเปลี่ยนเรื่องคุย
และเขาเองก็เคยขอยืมเงินครูบาครั้งละสองหมื่นสามหมื่นบาทจริง
และครูบาให้ยืมด้วยแต่เขาใช้คืนหมดแล้ว
เคยได้ยินเฉยๆครับว่าเออท่านท่านท่านเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเป็นไหม เราก็เลยส่ง แต่คือก่อนหน้านี้ก็คือก็รู้จักกันเฉยๆ
รู้จักกันแบบไปทำบุญทำบุญอะไรอย่างเงี้ยครับผมส่งไปแบบว่ามีตอบปกติ แล้วผมเออแล้วท่านก็ไม่เคยส่งอะไรคืนมาให้นะแต่ว่ามีแบบว่าผมเวลาผมยืมตังค์อะไรเงี้ย คือแบบเราลำบากอะไรเงี้ย
ทีนี้ที่ทางอีคิวเขาออกมาเปิดเผยเรื่องราวเนี่ย
เขาบอกว่ามันไม่ใช่แค่พฤติกรรมไม่เหมาะสมของผู้ที่เป็นพระ
หรือว่าครูบารูปนี้เรื่องการไปยุ่งเกี่ยวกับชายหนุ่ม
แต่มีเรื่องของการยักยอกเงินของวัด แล้วเอาไปเปย์ชายหนุ่มนะ
ไม่ใช่ว่าเอาไปสร้างทรัพย์สินส่วนตัวสร้างบ้านใหญ่โตอะไร
แต่เอาไปเปย์ให้กับชายหนุ่มนั่นแหละเปย์ให้กับหนุ่ม
ทีนี้มีคนใกล้ชิดทางฝั่งของครูบาเนี่ยเขาบอกเขาอยากให้ฟังข้อมูลอีกด้านหนึ่ง
คิวเนี่ยซึ่งเป็นสาวหล่อนะ เขาจะมีแฟนสาวด้วยชื่อบุ๋ม
ค่ะ คนใกล้ชิดครูบาบอกว่าข้อมูลของอีคคิวกับบุ๋มเนี่ย
คือพยายามมาตีสนิทกับบุคคลที่มีชื่อเสียง ชอบมาขอถ่ายรูป
แล้วก็ส่งของต่างนานานะหรือว่าเชิญมาทำบุญ
ส่วนพระอาจารย์แจ้ที่ได้รู้จักกับครูบา
ก็เลยมีภาพตอนที่พระอาจารย์แจ้และครูบาถ่ายรูปด้วยกัน
แล้วก็มีภาพตอนไปปลุกเสกวัตถุมงคลที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
คือคนที่เขาให้ข้อมูลบอกว่าถ้าสังเกตดูจะพบว่า
จะมีเรื่องของวัตถุมงคลเข้ามาเกี่ยวข้องตลอด
แล้วชอบถ่ายรูปถ่ายรูปแล้วก็เอาไปอ้างต่างนานา
ก็ไปตีสนิทกับทางหลวงปู่ประเสริฐ
ซึ่งเป็นพระเกจิชื่อดังที่อุบลรัชธานี ซื้อของไปถวาย
แล้วก็เหมือนเดิมคือถ่ายรูปถ่ายรูปลงเฟซบุ๊ก
เพื่อที่จะเชิญชวนคนมาสร้างวัตถุมงคล
แต่หลวงปู่ประเสริฐทางวัดทางนั้นเนี่ย
เขามีคณะกรรมการวัดมีระเบียบเยอะ
ทำให้อีคคิวไม่สามารถแทรกแซงเข้ามายุ่งเกี่ยวได้
ไม่เหมือนกับตอนที่อยู่กับครูบา มาเป็นโยมอุปถาก
มาดูแลจัดการจัดแจงเรื่องต่างแล้วก็
นิมนต์พระที่มีชื่อเสียงพาคนที่มีชื่อเสียงเนี่ย
มาถ่ายรูปแล้วก็เอาชื่อเสียงต่างไปสร้างวัตถุมงคล
จากนี้ทางหลวงปู่ประเสริฐกับทางครูบาก็เคารพนับถือกัน
เหมือนพ่อกับลูกหลวงปู่ประเสริฐเนี่ย
เคยโทรถามทางครูบาด้วยว่าอีคคิวกับบุ๋มเนี่ย
ที่เขาออกจากทางวัดของครูบาเนี่ย
แล้วเขาจะพยายามเข้ามาหาทางหลวงปู่ประเสริฐเนี่ย

ซึ่งทางวัดของครูบาก็บอกไปตรงว่า

ลงพื้นที่ไปที่วัดป่าเวรุวันอรัญวาศีนะฮะ

ซึ่งหลวงปู่ประเสริฐท่านให้ข้อมูลนะครับบอกว่าอิ๊กคิวเนี่ยเคยมาจัดสร้างวัตถุมงคลที่วัด
ครั้งเดียวนะฮะที่วัดเวรุวันอรัญวาศี
คือการจัดสร้างท้าเวชสุวรรณเมื่อ ยี่สิบ พฤศจิกายนปีที่แล้ว
แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้น แล้วหลังจากนั้นเขาก็หายไปเลย
ไม่ได้เข้ามาที่วัดนี้อีก เหมือนกับว่าคนที่อยู่ทางฝั่งของครูบาเนี่ย
เขาจะออกมาให้ข้อมูลทางฝั่งของอีคิว ค่ะ ว่าทางอีคคิวเนี่ยมีปัญหากับทางฝั่งครูบา
ก็เลยมาดิสเครดิตหรือเปล่า เพราะว่าเขาจะชอบไปแบบสร้างวัตถุมงคลแล้วก็หลอกให้คน อืมซึ่งวันนี้
ไม่ใช่หรอกแล้วก็เชิญชวนให้คนเนี่ย มา
มาร่วมทำบุญสร้างวัตถุมงคลด้วยกัน
ใช่ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะคุณนิคิวพร้อมด้วย
สาบานด้วยว่าหลักฐานต่างที่เขาเอาออกมาเปิดเผยมันคือเรื่องจริง
ตรวจสอบได้สาบานต่อหน้าวัดพระแก้วเลยค่ะ
และเขาบอกเลยนะว่าถ้าเรื่องทั้งหมดเขาสร้าง
เขาโกหกขึ้นมา ขอให้เขามีอันเป็นไป ภาพที่ถูกเราใส่ร้ายนะคะหนูนะคะ ชื่อนางสาวคมคายเวกนวลนะคะ อายุ สี่สิบสาม ปีนะคะ วันนี้ได้มาสาบาน มีคนบอกว่าเราได้กล่าวหาพระครูบานะคะ ว่าพระครูบาไม่ได้ทำผิดจริง เป็นรูปภาพที่ถูกเราใส่ร้ายนะคะ ว่าถ้าลูกนางสาวคมคายเวกนวลนะคะ ได้กล่าวคำเป็นเท็จหรือว่ามีการใส่ร้ายพระครูบานะคะ ขอให้ลูกทั้งสองมีอันเป็นไปภายในสาม
คำไหนไปพูดเท็จหรือพูดไม่จริงขอให้ชีวิตลูก ได้ ขอให้ตายภายในสามวันเจ็ดวัน
ขอให้ทำอะไรก็คือไม่สำเร็จ
แต่ถ้าลูกไม่ได้ไม่ได้พูดเท็จพูดแต่ความจริง
พูดแต่สิ่งที่ความเป็นจริงขอให้ชีวิตลูกเจริญรุ่งเรือง
เมืองต้นนายจาตุรงจงอาสานักวิชาการด้านพระพุทธศาสนาก็

ถ้าเอาความถูกต้องหรือว่าสิ่งที่ทำได้หรือไม่ได้เนี่ย
พระสามารถหยิบยืมเงินได้นะคะ
พอได้เงินจากกระถิ่นหรือผ้าป่าก็สามารถทยอยใช้คืนทีหลังได้

ซึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับตัวของครูบา

ก็จะต้องมีการออกมาชี้แจงเท่านั้น
แล้วก็ต้องมาพบกับพระเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น
เพื่ออธิบายเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ว่ามันไปยังไงมายังไง
สาเหตุการยืมเงินคืนเงินคืออะไร
หรือเรื่องของที่ถูกกล่าวหาพาดพิงเรื่อง
การไปคบหากับชายหนุ่มบุคคลต่าง

ก็ต้องรอให้ครูบารูปนี้ออกมายืนยันเท่านั้นว่าจริงหรือไม่จริง

หรือว่ามีหลักฐานอะไรมามาค้านทางฝั่งของคนที่เขาเปิดเผยบ้างว่ามันไม่ใช่นะฮะ
คือเรื่องราวที่ที่ทางลูกศิษย์ของฝั่งครูบาออกมาบอกในขณะนี้ก็คือ
รูปถ่ายที่ที่เขาอ้างว่าถ่ายให้ครูบา
หรือว่าตอนถ่ายตอนอยู่กับครูบา ค่ะ
เห็นเท้าเห็นจีวรภาพเหมือนนอนกันอยู่

จะเอาใครมาเซ็ตมาจัดฉากก็ได้

มีรอยสักที่ข้อเท้าข้างขวา

ครูบาครูบาเขาดูแลเขาอยู่เนี่ยสองปีแล้ว
วันนี้เราได้คุยกับอดีตลูกศิษย์ของครูบาคนหนึ่งนะครับ
บอกว่าตัวเขาเคยขายก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เครื่องดื่ม
อยู่ใกล้กับสำนักสงฆ์ของครูบา
เมื่อปีหกสี่ แล้วก็ถูกบีบให้ออกจากพื้นที่ไม่ให้ขายของอีก
เมื่อกันยายนปีหกห้า ก่อนหน้านี้เขาเคยไปหยิบจับของยกพัฒนาหาร
ถวายน้ำให้กับครูบาเป็นประจำเพราะฉะนั้นเขาบอกเขาจำได้
รูปร่างผิวพันธุ์แขนขานี่เขาบอกเขาจำได้หมด เพราะฉะนั้นไอ้ภาพที่หลุดออกมาเนี่ย อืม
ตัวของผู้ชายคนนี้บอกกับเราว่าเขามั่นใจ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าเป็นมือของครูบาจริง
ส่วนพฤติกรรมก่อนหน้านี้เท่าที่เคยเห็นก็คือมีผู้ชายมีชายหนุ่ม
เข้าออกกุฏิครูบาที่สำนักสงฆ์อยู่บ่อยครั้ง เคยเห็นเดินกอดคอกันในวัดด้วย
แล้วครูบาเองยังเอาคนในครอบครัวมาทำหน้าที่ในการดูแลรับเหมาต่างในการสร้างวัดสร้างสิ่งต่างเนี่ยหมดเลย
บางคนก็ให้ดูแลแผงเช่าพระเครื่องที่วัด โดยไม่เคยมีการเปิดเผยรายรับรายจ่ายของวัดเลยว่า
มีรายรับรายจ่ายเท่าไหร่อะไรยังไงบ้าง
ผมคิดว่าเป็นไปได้ เพราะว่าบางวันน่ะที่เข้ากุฏิก็คือ มีเด็กเข้าไปด้วย เด็กนี่คือเด็กผู้ชาย เด็กผู้ชายครับเพราะเวลานั่งเวลาเดินก็กอดคอกันเดิน เดิน ให้ให้คนเห็นนะครับ
สุดท้ายก็ต้องรอดูกันต่อไปครับเรื่องนี้